แม่ทัพภาคที่ สี่ ก็สั่งยกระดับดูแลความปลอดภัยขั้นสูงสุด
หลังที่ได้เกิดเหตุคนร้ายป่วนใต้หลายจุด
ขณะที่ตำรวจก็เข้าตรวจสอบหาพยานหลักฐานที่เกิดเหตุ
เผาร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันจังหวัดปัตตานี
เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไป
ตรวจสอบที่เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดและวางเพลิงร้านสะดวกซื้อ
ภายในปั๊มน้ำมันบ้านดอนยางริมถนนสายปัตตานีหาดใหญ่

เพื่อหาพยานหลักฐานอีกครั้งนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมชิ้นส่วนสะเก็ดระเบิดไว้เป็นหลักฐาน
พบว่าเป็นการวางเพลิงด้วยการราดน้ำมันเบนซิน
ส่วนโครงสร้างอาคารร้านสะดวกซื้อถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มก่อเหตุ
จากตันหยงเป่าและท่ากำชำ
ที่มีนายเสรีแวร์มามุเป็นแก่นำระดับปฏิบัติการ

ได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่คนร้ายรอบวางระเบิดแสวงเครื่อง
นอกจากนี้ห้องแถวใกล้เคียง หก ห้อง และรถเสียหายอีก สอง คัน ชาวบ้านบาดเจ็บ สาม คน นอกจากนี้คนร้ายยังวางระเบิดบริเวณปากทางเข้าศูนย์โชว์รูมรถยนต์ บริษัทอีซูซุสาขาจะนะ
พร้อมกับใช้ปืนยิงนายสัญญาสมานการดี และนายโดนมาเล็กหลีเตะรปภของบริษัทเสียชีวิตด้วย
พันเอกยุทธนามเพชรม่วงรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ได้ชี้แจงกรณีคนร้ายสร้างสถานการณ์ก่อกวนหลายจุดในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะครับว่า
เป็นการกระทำที่โหดร้ายและไร้มนุษยธรรม
ขอเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะองค์กรภาคประชาสังคมร่วมกันประนามการกระทำดังกล่าว
และปฏิเสธการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ
โดยหลังเกิดเหตุพลโทปิยวัฒนาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
ผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ก็ได้สั่งให้ทุกหน่วยยกระดับการดูแลความปลอดภัยขั้นสูงสุด
ทบทวนมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทั้งระบบ
แผนรับมือเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันการก่อเหตุแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
เนื่องจากในวันที่ สาม พฤศจิกายน
ตรงกับวันครบรอบวันรำลึกประวัติศาสตร์ปัตตานี
ขณะที่นายอับดุลรอซะวันอาลี
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒนยาลา
ก็ได้กล่าวถึงกรณีการจับผู้ต้องหาก่อเหตุ

รวมทั้งเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้น
ใน สาม จังหวัดภาคใต้และอำเภอเทพา
จังหวัดสงขลาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่า

ให้น้ำหนักประเด็นอาทยากรรมทั่วไป

ทั้งนี้ไม่อยากให้เชื่อมโยงทั้งสองเหตุการณ์เข้าด้วยกัน
เพราะว่าในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ส่วนใหญ่
มาจากการไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษา

เช่นเมื่อจบม หก ไปเกือบ สองหมื่น คน
มหาวิทยาลัยในพื้นที่รองรับได้ไม่ถึง ห้าพัน คน

อีกส่วนว่างงานเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มักถูกชักจูง
ไปในการประกอบอาทยากรรมได้ง่าย
จากนี้ก็ยังเชื่อว่าการก่อเหตุที่เกิดขึ้น
เป็นการตอบโต้หลังการวิสามันฆาตกรรม